ใครที่ออกตามหาน้องมณีแมวค่าตัวสามแสนบาท
ถ้าเจอไม่ต้องหาแล้วนะ
มันกลับมาแล้วแล้วมีคนได้สามแสนไปแล้วด้วย

กลับมาหาเจ้าของแล้วกลางดึกสักตีหนึ่งได้
คุณผู้ชมฮะคุณมีมี่เจ้าของเจ้ามณีเนี่ย

รอปภคนที่เห็นก็พยายามจะไปจับมณี
แต่มณีไม่ยอมให้จับตะเลิศไปอีกบ้านหนึ่งนะฮะ
จนรบพอท่านนี้ต้องไปตามคุณมีมี่มา

คนนี้ชื่อนายปิยะภูลสันเทียอายุสิบแปดปี
เป็นรอปภนะครับ
พี่ปิยะเล่าบอกว่าเข้าเวรรอบดึก

เอาไฟฉายส่องไปเอ้านั่นมณีนี่

นี่ โอ้โห นี่นี่ โอ้โห

ปียะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงนะ
ที่ทั้งเจอแมวแล้วก็เรื่องชีวิตของเขา
คือเขาไปกลับไปทำบุญให้พ่อกับแม่ที่เสียชีวิตช่วงสงกราน

แม่ชื่อมณีแมวที่หายก็ชื่อมณี
ไม่คิดไม่ฝันจะได้เงินก้อนสามแสนบาท
เขาบอกทำสามปียังไม่ได้เลยหมายถึงทำงานสามปี

ส่วนเงินรางวัลส่วนนี้เอาเข้าบัญชีให้ลูกสาวอายุสี่เดือนแล้วหนึ่งแสนบาท
แล้วเอาไปทำอะไรอีกอะพี่ปิยะเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนที่จะยังไงคือตอนที่ผมปั่นเข้าไปยังไม่ตกยังไม่วิ่งนะครับ
แต่ตอนที่ผมจอดรถเพื่อจะดูให้ชัดเลย
ใช่น้องเริ่มวิ่งหนีแล้วแล้วก็ได้วิ่งเข้าไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับ แล้วปิยะทำไงคะ พอน้องวิ่งไปแล้วปิยะทำไง ให้พี่รปภอีกคนหนึ่งมาดูน้องแทนเสร็จแล้วผมก็ปั่นจักรยานไป เรียกคุณมี่มาครับ

ถ้าพวกผมจับกันเองก็กลัวน้องจะตกใจแล้วก็จะวิ่งหนีไปอีก
ใช่ครับชื่อมณีเหมือนกันครับ

ขอขอพรว่าขอให้ลูกได้โชคได้ลาบ
ใช่ครับก็มีลูกน้อยก็ให้ลูกมาขอพรขออะไรใช่

ไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้พรขนาดนี้
นี่แหละฮะก็ยินดีกับพี่ปิยะด้วยนะครับ

เราก็มุ่งหน้าหาอย่างอื่นต่อไปทำมาหากินกันต่อไปค่ะ